ผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราคุยกันเนี่ยมันคือนักการเมืองคุยกัน
แต่เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเราไปเจอประชาชนเราอาจจะเจอประชาชนไม่เหมือนกัน

สิ่งที่ผมไปสัมผัสสิ่งที่ประชาชนต้องการนั่นคือปัญหาปากท้อง
ประชาชนต้องการมีตังค์ต้องการ

ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าแม้แต่พวกเราเองก็พูดกันว่า
บางครั้งมันก็ยังมีปัญหาเรื่องความมั่นคงอยู่
ผมถึงบอกว่าการพูดคุยเรื่องเหล่านี้ต่อหน้าพี่น้องประชาชน
อย่าไปหวังเรื่องคะแนนเสียง เราเอาข้อเป็นจริงว่าจริงๆมันคืออะไร ใช่
เขาก็ยังยอมรับอยู่ว่ายังมีขบวนการแบ่งแยกดินแดนที่เป็นปัญหาอยู่บ้าง
คือปากท้องประชาชน นี่คือชัดเจนที่สุด แล้วก็ต่อนะ ผมคิดว่าบางครั้งพวกเราฝ่ายการเมืองเองก็มีอคติ เรา ก็อคติต่อทหาร บางสิ่งบางอย่าง ทหารทำ ถูกต้องบางสิ่งบางอ่า ถูกต้องเห็นตรงกัน อะไรนะมีรอบที่สองแล้วเพราะรอบที่สองแล้ว ไม่ใช่ นี่ท่าน ศิว พูดบ้างดิ
ก็ทำให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องการประกาศที่บอกว่าจะเลือกตั้งผู้ว่า
ท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งมันยิ่งสร้างปัญหา
และผมต้องเคลียร์กับพรรคก้าวไกลเหมือนกันนะครับว่า
สิ่งที่ท่านบอกว่าท่านจะเลือกตั้งผู้ว่าที่ผมไปอ่านในรายละเอียดของท่านเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าเหมือนที่ท่านบอกว่าญี่ปุ่นเลือก
หรือเลือกตั้งผู้ว่ากทมแต่เป็นการเลือกตั้งผู้ว่า
แบบผู้ว่าการรัฐที่นำไปสู่การแบ่งแยกดินแดน ซึ่งไทยภักดีไม่เห็นด้วยครับ ค่ะ
เชิญค่ะก้าวไกลเชิญค่ะ เดี๋ยวคุณอัจ วิทย์ต้อง ต่อด้วยต้องยืนยัน
ต้องแยกสามอย่างก่อน มันมีเรื่อง การว่าการที่รัฐรัฐหนึ่งเนี่ย

แบบที่สองเนี่ยคือแบบสหรัฐอเมริกา นะครับ
ที่มีการแบ่งอำนาจอธิปไตยระหว่างระหว่างรัฐส่วนกลางกับมลรัฐ
ก็คือว่ามันจะมีอำนาจบางส่วนที่มลรัฐนั้นรับผิดชอบ
โดยที่ส่วนรัฐส่วนกลางไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้

แต่มีการกระจายอำนาจการบริหารจากส่วนกลางไปสู่ส่วนท้องถิ่น
ส่วนจะกระจายไปมากหรือน้อยเท่าไหร่นั้น
รัฐส่วนกลางยังคงมีอำนาจตัดสินใจว่าจะกระจายเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง

ประเด็นที่สองผมก็ติดตามการสัมภาษณ์คุณหมอวรงค์เหมือนกัน
ผมคิดว่าประเด็นที่คุณหมอณรงค์นั้นอาจจะติดใจอยู่

ว่าเรามี ทิศทางในการแก้กฎหมาย
คือแทนที่จะเขียนว่าท้องถิ่นมีอำนาจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า

คือเขียนว่าท้องถิ่นมีอำนาจจัดการบริการสาธารณะทั้งหมด ยกเว้นบางเรื่อง เรายกตัวอย่างขึ้นมา

ช่นเรื่องกองทัพเรื่องศาลเรื่องสกุลเงิน แต่มันก็สามารถเพิ่มข้อยกเว้นได้หากเหมาะสม และท้ายสุดแล้ว ถึงแม้รัฐส่วนกลางมีการกระจายอำนาจเอ่อบริหารในการจัดการบริการสาธารณะไป ก็สามารถถ้าในทางทฤษฎีนะครับในเมื่อยังเป็นรัฐเดี่ยว

และก็ส่วนกลางก็ยังคงมีบทบาท
ในการกำหนดมาตรฐานของบริการสาธารณะ
เช่นถึงแม้อำนาจในการจัดทำการศึกษาอยู่กับท้องถิ่น

กำหนดมาตรฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลาง

นิดเดียว สั้น เพราะว่าเพราะว่า เดี๋ยว คุณอรรถวิทย์อยู่ใน คุณอรรถวิทย์อยู่ในในใน